คือถึงแม้ตอนนี้ตัวเลขผู้ป่วยรายวันสักประมาณ
หมื่นแปดแต่ว่าหมอยงเขาบอกแต่ว่ามันอยู่ขาขึ้น
แนวโน้มมันจะอาจเป็น สามหมื่น สี่หมื่น ต่อวันก็ได้

ไอ้ภาพที่เราไม่อยากเห็นมันก็เกิดขึ้น
คนนอนอยู่ข้างทางไม่มีเตียงรักษาพยาบาล

ก็พูดอย่างนี้จะโดนกระทรวงสาธารณสุขดุเลยนะ
เราฟ้องด้วยภาพเตียงไม่เตียงมี
แต่ติดต่อไม่ได้ไงไม่มีคนมารับไง

เนี่ยเตียงมีแต่ติดต่อไม่ได้ไม่มีคนมารับ
เท่ากับไม่มีนะคะถ้าเขายังต้องนอนข้างถนน

ผู้ชายคนนี้เป็นคนไร้บ้านแต่เขาติดโควิดไง

โอ้โหวัดออกซิเจนในเลือดเนี่ยต่ำกว่าต่ำกว่า
คือ แปดสิบแปด นี่มันวิกฤตมากแล้วนะ
อาสาสมัครของเส้นได้ก็เลยประสานแล้วหาเตียงให้ได้
แต่หลายโรงพยาบาลก่อนที่จะได้ศูนย์พักคอยอะไรที่รอเตียงนะ
หลายโรงพยาบาลปฏิเสธเตียงเต็มเตียงเต็มเตียงเต็ม
ปฏิเสธหมดเลย เนี่ยเป็นปัญหาเดิมกลับมาหลอกหลอนคน
รัฐบาลต้องฟังนะฮะมันเกิดขึ้นจริง

ผู้ชายคนนี้เขาไปตรวจโควิดจากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งปรากฏว่าติดเชื้อไง
แต่ไม่มีที่รักษาบ้านก็ไม่มีก็เลยมานอนอยู่ข้างทาง
แต่ล่าสุดได้โรงพยาบาลเรียบร้อยเพราะว่ากลุ่มเส้นได้เขาก็ประสานไปให้
ทีนี้ย้อนกลับไปวันอาทิตย์หน่อย
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปเจอเคสลักษณะคล้ายกันผู้ชายคนนี้นี่ครับ
นอนอยู่หน้าธนาคารเขาติดโควิดเหตุผลว่าทำไมถึงต้องไปนอนตรงนี้

โทรไปหาติดต่อโรงพยาบาลตามสิทธิ์ประกันสังคม

คนที่บ้านมันมีครอบครัวอยู่

ตัดสินใจเอาเสื้อผ้าออกมานอนตรงนี้
รอทางหน่วยงานทางโรงพยาบาลติดต่อมา

ค่ะนะฮะอันนี้มันเป็นสองเคสที่เราทราบและเป็นข่าว

อย่างที่ทราบกันดีว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชม
ทะลุน่าจะสามหมื่นอีกไม่กี่วันนี้แหละ
คือถ้าเกิดว่าเรานับรวมเอทีเคด้วยนะ

รวมเนี่ยมันสามหมื่นแน่นะฮะ
อย่างล่าสุดที่วัดจุลามณีก่อนหน้านี้คนไปไหว้ทาเวสุวรรณกันเยอะ
ประกาศเลื่อนจากสิ้นเดือนกุมภาพันธ์จะไปเปิดนู่นสี่มีนาคม
ตอนนี้เอาใหม่เลื่อนแบบไม่มีกำหนด
เอาแบบไม่มีกำหนดก่อนเพราะว่าสถานการณ์โควิดไว้ใจไม่ได้
ถูกต้องนะฮะเพราะว่าอย่างสมุทรสงครามเอง
คนติดโควิดมันก็มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน
โดยงานราชการเองในการติดต่อประสานงาน
ก็มีการติดต่อไปทางวัดเองบอกว่าเลื่อนเปิดไปก่อนแบบไม่มีกำหนด
เพราะว่าลดให้ประชาชนไปเสี่ยงในพื้นที่ของภายในวัดนั่นเอง
อันนี้ก็เป็นสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะฮะ